เสพยาบ้านะคุณผู้ชมก็ว่านักแล้วนะ
แต่อันนี้เอายาบ้ามาผสมกับกัญชา

ทีนี้พอมีอาการคลั่งมาทำยังไงอะ

จุดไฟเผาบ้านแบบนี้

นี่พอแจ้งตำรวจนะตำรวจก็ต้องรีบมาเลย

คือนายโยธินทองภูมิอายุสามสิบปี

คือกะว่าจะเผาทั้งห้องของตัวเอง
บ้านเขาอยู่ที่ซอยบ้านสวนเขาน้อย

เห็นแล้วก็พยายามจะดับพยายามจะดับ
แต่ว่ายิ่งห้ามเขาก็ยิ่งจะอารวาส
กลัวเหลือเกินค่ะว่าไฟมันจะไหม้บ้าน
พอบอกตำรวจที่สพเมืองชนบุรีนะ
ตำรวจมาเลยเที่ยงคืนครึ่งมาเลยค่ะ
มาถึงนะเห็นชาวบ้านเขาหวาดภาวะยืนอยู่

แล้วมันก็มีห้องแยกไปค่ะห้าห้อง
ในห้องนอนเนี่ยมีตัวผู้ก่อเหตุคือนายโยธินอลวาดอยู่เลย
ตำรวจก็ต้องคุมตัวเขาออกมาจากห้องอะค่ะแล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ให้ใจเย็น
นี่ตอนที่เขาเริ่มใจเย็นลงแล้วนะคุยกับตำรวจ
เขาก็รับสารภาพบอกว่าผมเสพยาบ้าเสพกัญชาด้วย
ก็เลยเผาห้อง ในบ้านผมอะก็ทำไมคุณตำรวจห้องนอนผมอะคุณตำรวจจะทำไม
คุณตำรวจอยากจับก็จับไปผมไม่สนใจอยู่แล้ว
งานการผมไม่ได้ทำมาเป็นเดือนละ ตังค์เหรอผมไม่มีตังค์เลยสักบาทคุณตำรวจ อืม เสพยาครับ

ครับผมแล้วก็มีก็คือยาบ้านิดหน่อยครับผม ไม่นิดหน่อยนิดหน่อยมันก็โดนจับเหมือนกันนะ
ก็คือว่าผมผมผมไม่วอลลี่ครับผมแต่คือสิ่งนี้ก็คือมีนิดหน่อยครับผม
แต่คือผมยอมรับครับผม ยอมรับผิดนะครับผมแล้วแล้วที่ไปเผาห้องเผาบ้าน
ห้องผมบ้านผม ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เอาไม่ได้นะ
ก็คือผมไม่ยอมโดนจับครับผมก็คือก็คืออันนี้คือหลักฐานก็คือผมก็
ก็คือห้องผม อืมผมว่าแค่นี้ครับก็คือห้องผม
ก็คือจับก็คือจับไปครับผมผมก็แค่นี้นะครับ
เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคุณตำรวจบ้านผมห้องผมคือผมไม่วอรี่อะไรอยู่แล้วอะ
ผมไม่วอรี่แต่คนอื่นเขาวอรี่นะพี่ ก็ถ้าเกิดว่าไฟมันไม่ได้ไหม้แค่ห้องพี่
แล้วมันลามไปบ้านคนอื่นด้วยยังไงอะคะพี่ นี่ไงมียาบ้านิดหน่อย โอ้โห
เขาพูดเหมือนชิลมากเลยนะคุณน้ำแข็ง ก็ดูแต่ละคำที่พูดสิคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าไม่ได้ก็พยายามที่จะชี้แจงแหละบอกเขาว่ามันไม่ได้นะ
ครับ ญาติเล่าให้ฟังบอกโยธินอะเขาไม่ปกติ เวลาเขาเสพยาแล้วก็คลั่งแบบนี้
วันเอาแต่นอนตื่นมาทีนะก็แทนที่จะทำตัวเป็นประโยชน์เปล่าเลย
ไปขู่คนแก่บ้างจะเอาตังค์จะเอาตังค์ก็จะมาซื้อยามาเสพต่อนี่แหละค่ะ
คนในครอบครัวเขาเดือดร้อน ถามคุณยายหน่อย
คุณยายแปดสิบกว่าปีแล้วยายบอกว่าโอ๊ยโยธินน่ะเหรอไม่ใช่แค่ยาย
ตำรวจเอาตัวไปทีไปรักษาที
ตำรวจก็เอาตัวนายโยธินไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผมไม่วอรี่อยู่แล้วห้อง ผมบ้านผมโอ้ อืม
นั่นปีนขึ้นเองเลย ค่ะ